นี่คือเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้
ผู้ที่เสียชีวิตจากเรื่องของโควิด สิบเก้า ในไทยนี่ก็มีอยู่หลายคนนะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่ของอาเป็ดนะครับ
ศิลปินตลกชื่อดังนะครับอาเป็ดเชิญยิ้ม
เมื่อวานอาเป็ดได้แจ้งข่าวสารผ่านสังคมออนไลน์ส่วนตัว
ว่าคุณแม่นี่ฮะคุณแม่วิจิตโพวิจิตรวัย แปดสิบเก้า ปีท่านเสียชีวิตท่านติดโควิด สิบเก้า
เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลก่อนจะเสียชีวิตเมื่อคืนวันก่อนนะครับ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพ ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไป
ด้วยความโศกเศร้าอาเป็ดเชิญยิ้มครอบครัวที่มาร่วมพิธีกันนะครับ
รวมทั้งอีกหลายบุคคลในวงการบันเทิง แล้วก็ศิลปินดาราตลกอาวุโสอีกหลายท่านนะครับ
ช่วงที่บีบหัวใจที่สุดสำหรับทุกคนที่อยู่ในงานหรือว่าได้เห็นภาพในวันนี้
ก็คือช่วงที่อาเป็ด ได้เดินไปเพื่อวางดอกไม้จันทร์ที่หน้าเมน คือไม่สามารถขึ้นไปได้นะฮะ
เนื่องจากเรื่องของโควิด สิบเก้า คืออาเป็ดเนี่ยพอไปถึงตรงนั้นซึ่งจะมีรูปของคุณแม่ตั้งอยู่เนี่ย
เป็ดได้ร้องไห้นะครับ แล้วก็เข้าไป พูด ไปกอดรูปของคุณแม่ด้วยนะฮะ
เพื่อแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายในช่วงของการวางดอกไม้จันทร์

คืออาเป็ดก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ให้สัมภาษณ์กับเรา
บอกว่าโควิดมันโหดร้ายเหลือเกิน
คุณแม่เข้าโรงพยาบาลจากนั้นก็มีโทรศัพท์พูดคุยกันบ้าง
แต่พออาการหนักเนี่ยจนเสียชีวิตนี่
แม้กระทั่งเปิดโรงศพยังเปิดไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้เห็นหน้าคุณแม่ไม่ได้กอดร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายเลย
เป็ดบอกว่าคิดถึงคุณแม่มากนะครับท่านผู้ชมครับ
ระหว่างทำพิธีเนี่ยอาเป็ดก็ร้องไห้ตลอดเวลา
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น

แม่บ้านมันดันไปเอาโควิดเข้ามาในบ้าน
วันนี้ถึงจะล็อกยังไงมันก็

ต้องดูแลให้ดีที่สุดดูแลคนสูงวัยให้ดีที่สุด

แม้กระทั่งผมจะได้เห็นหน้าแม่ผมสักครั้งหนึ่ง
สุดท้ายก่อนส่งเขาไปสวรรค์

ผมอยากจะล้างเท้าเขา

ผมอยากจะทาแป้งให้เขาผมอยากจะหอมเขา

แม้กระทั่งเห็นหน้ามันเจ็บปวดมาก
นี่ฮะคือสิ่งที่อาเป็ดได้
พูดถึงความอัดอั้นตันใจที่ มันอยู่ข้างใน
นะครับ อาเป็ดบอกว่า

ยังทำใจกันไม่ได้ตั้งตัวไม่ทันด้วย
พ่อกับแม่อยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย

คาดว่าจะมาจากคนรับใช้ที่บ้านที่เอาเชื้อมาติดคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้าน
พ่อกับแม่ก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล
ตอนที่พาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลเนี่ยอาเป็ดบอกว่าคือสิบแปดมิถุนายน
ที่บ้านเนี่ยบอกพ่อกับแม่บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกก็ไปกักตัวที่นั่นดีกว่า นะ ค่ะ
จะได้มีคุณหมอมีพยาบาลดูแลเกิดอะไรจะได้ดูแลกันทันท่วงที
คือไม่อยากบอกว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยติดโควิดแล้ว
สุดท้ายตอนนี้สิ่งที่ห่วงที่สุดณขณะนี้ก็คือคุณพ่อของอาเป็ด
นะครับคุณพ่ออายุเก้าสิบสี่ค่ะก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ย
เป็ดบอกว่าวันที่คุณแม่ก่อนที่คุณแม่อาเป็ดจะเสียชีวิตนะ
คุณหมอก็โทรมาแทบทุกชั่วโมงช่วงนั้นต้องมีการปั๊มหัวใจช่วยเหลือด้วย
ทุกวันนี้อาเป็ดบอกไม่กล้ารับโทรศัพท์นะฮะ
กลัวเหลือเกินว่าโทรศัพท์นั้นที่โทรมาเนี่ยจะเป็นจะเป็นโทรศัพท์จากโรงพยาบาลที่โทรมา
เกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อที่ตอนนี้ยังรักษาอาการโควิดอยู่

ลุงขอผมไม่ทำก่อนได้ไหมก็ปรากฏว่าไม่ทันท่านเสียไปตอนทุ่ม
แล้ววันนี้ก็กลายเป็นโรคโรคภาวะโรคตกใจ คนนี้อยู่บนเตากำลังเผาอยู่
กลัวมากกลัวเสียงโทรศัพท์มันจะดังขึ้นมาอีก
มันโทรมาจากโรงพยาบาลแล้วบอกว่าพ่อเป็นผมผมกลัวมากตอนนี้ผมกลัวจริง
มันทรมานไหมส่งแม่ไม่รู้จะเซ็นตอนไหนแล้วไม่รู้ว่า
เสียงโทรศัพท์กลายเป็นโรคจิตกลายเป็นโรควาวา ภาวนาว่ามึงอย่าโทรมานะมึงอย่าโทรมานะ
มึงอย่าแจ้งข่าวร้ายนะกูกลัวแล้วนะมึงรู้ไหมว่ากูยังทำใจแม่ไม่ได้เลย
มีวัคซีนวันที่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเพิ่งได้วัคซีนวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วแม่มาป่วยสิบแปด
มันต้องเกิดปัญหาเราอย่าไปพูดพูดเดี๋ยวจะเป็นดราม่าขึ้นมาอีกนะ
แต่ว่าความสูญเสียครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ต่อตระกูลโพวิจิตรของผมมากยิ่งใหญ่มาก
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับ
ทางครอบครัวก็จะตั้ง นำอัฐิเนี่ยมาสวดพระอภิธรรมศพแทนนะฮะ
ให้กับคุณแม่วิจิตของอาเป็ดเป็นเวลาสามวันนะครับ
จากนั้นจะเก็บอัฐิเอาไว้หนึ่งร้อยวัน
เพื่อรอคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ก็จะมาได้ทำบุญอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานที่เกิดขึ้นนะฮะ